บอกว่าโอ้โหทำใจยอมรับเหตุการณ์นี้ไม่ได้จริงนะครับ
เพราะว่าแมวของเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาหลุดหลุดแล้วไปวิ่งเล่นอยู่ในบ้านของคุณลุงคนหนึ่ง

แต่ลุงคนนั้นไม่พอใจนะคุณ
จับแมวมาฟาดลงมาทุ่มลงกับพื้น

เป็นเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปไว้
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยนะครับ
ทำไมบ้านกู เออ เกลียดแมว กูนี่แหละ ทำไมอะแม่เจ้าของแมวทำไมไม่เลี้ยงแมว โรคจิตหายเลย มันไปไหน
มันอยู่ในบ้านกูกูไม่ได้ไปฆ่าบ้านมึง บ้านกู มันอยู่ในบ้านมึงไหน ไม่พูดไม่เอา
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้คลิปนี้

นี่แล้วคือการบอกว่าแบบอยู่ในบ้านกู

ขณะที่ถูกฟาดลงที่พื้นคุณ
ลุงคนนี้จับขาหลังของแมว

รวมถึงชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะฮะ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
อยู่ในชุมชนเคหะทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพนะครับ
ไปพูดคุยกับเจ้าของแมว
เจ้าของแมวที่แท้จริงก็คือลูกสาวของนางถาวรนะฮะ

เราไปคุยกับผู้เป็นแม่ก่อนอายุห้าสิบเอ็ดปี

ซื้อเจ้าแมวตัวเมื่อกี้ที่ลุงนะเหวี่ยงกับพื้นนะนะคุณนะ

เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุกำลังจะนำอาหารมาให้แมว
ที่บ้านเขาเลี้ยงแมวไว้สองตัว
คุณก็คือเนี่ยเจ้า
ตัวเมียอายุสี่เดือนนะลูกสาวเนี่ย
ซื้อมาเลี้ยงไว้นะครับ
ซื้อมาเลี้ยงไว้นะคุณนะนะครับ
แล้วหลังจากนั้นทางเจ้าของฟาร์ม
ก็เห็นลูกสาวเขาเก็บเงินเก็บทองซื้อแมวมาแล้วใช่ไหม
ก็เลยให้แมวอีกตัวหนึ่งตัวสีขาว มาเป็นเพื่อน เท่ากับเธอได้แมวมาสองตัวก็เลี้ยงกันไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถึงวันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานตอนเช้า
กำลังจะเอาอาหารให้ แมวเอ้าไม่รู้ ว่า เจ้าแมวที่ตายเนี่ยเจ้าตัวเล็ก ตัวนี้คุณน่า รัก ไหมคุณ เสียใจ อะก็คือร้องไห้ ว่างั้นเถอะ ก็ ร้องไห้ ทีนี้ก็วิ่ง กลับมาเอาผ้า
ตัวสีขาวผสมน้ำตาลผสมดำเนี่ยสามสีแบบนี้
มันหลุดไปหลุดไปวิ่งอยู่ที่บ้านของลุงคนนี้
เพื่อนบ้านวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่า
แมวโดนตีถูกเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปสี่หลัง
ซึ่งเป็นลุงเป็นชายสูงอายุทำร้ายอย่างทารุณ
ทีนี้เจ้าของแมวก็คือนางถาวรกับลูกสาวรีบวิ่งไปดูครับ
พอเห็นว่าลุงคนนี้กำลังถือแมวอยู่ในมือนะ

แล้วก็เหวี่ยงแมวลงกับพื้นเนี่ย
แล้วก็บอกว่าปล่อยแมวมาได้ยังไงมาเพ่นผ้าในบ้านกู
จากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ตามในคลิปนี่แหละครับ

เจ้าของแมวก็นำหลักฐานไปแจ้งความไว้
เพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีอย่างถึงที่สุดนะครับ
เพราะแมวตัวนี้ลูกสาวเก็บเงินซื้อมาในราคา สามพัน บาท
ทีจะซื้อตัวเดียวแต่คนขายกลัวเหงา
ก็เลยแถมเจ้าแมวสีขาวมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่ผ่านมาคือพวกเธอพยายามเลี้ยงแมวไว้ในบ้านนะคุณนะ
กรงไว้เวลาที่ไม่อยู่บ้าน
แล้วก็ทำตะกงตะแกงล้อมรอบบ้านไว้เป็นอย่างดี

แต่ก็ยอมรับว่ามันอาจจะหลุดไปได้บ้าง
ก็คือเธอก็ยืนยันแหละว่าเลี้ยงเป็นระบบปิด

แมวที่แบบมันสนแล้วมันก็ปีนออกมาแบบนี้
ครับ เราก็ไปคุยกับพวกเธอมานะ

เปิดให้ดูถึงความน่ารักของเจ้าแมวตัวนี้
และทีนี้คุณพอหลังเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
รีบเอาแมวไปส่งโรงพยาบาลรักษาสัตว
นี่ไงเอาไป ส่งโรง พยาบาล สัตว์เกษตร อ่าค่ะ ขอเสริม นะคะ power เสริม

คือโชโตะมันก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วมันก็ตาย
คือตอนแรกนะไปส่งคลินิกสัตวแพทย์ทั่วไปเนี่ย

เพราะอะไรรู้ไหมบอกว่าอาการมันหนักเกินไป

ถูกฟาดเข้าไปกับพื้นแบบนั้น สุดท้ายมันก็ตายนะคุณนะ เนี่ยฮะ ใช่
ขณะที่ลุงซึ่งเป็นชายสูงอายุในคลิปเนี่ย
ชื่อว่าลุงเทียนนะคุณเปิดใจบอกว่าแมวเนี่ยมันเข้ามาอยู่ที่บ้านของผม
พยายามไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกไปใช้ไม้เขียไล่ก็ไม่ยอมไป
ก็เลยจับได้จับหิ้วหางแล้วก็ไปเหวี่ยงฟาดลงกับพื้น
เพราะไม่ชอบแมวฮะและสิ่งที่ทำลงไปมองว่าผมไม่ผิด
คนที่ผิดคือเจ้าของแมวที่ไม่ยอมจัดทำกรงให้มันอยู่
ปล่อยเพ่นพ่านออกมาเองก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
แล้วก็ไม่ต้องไม่ขอโทษด้วยและทำไมต้องขอโทษ
นี่บอกแบบนี้เพราะผมไม่ผิด โดยระหว่างตอนนั้นน่ะ
นักข่าวกำลังพูดคุยกับลุงเทียนอยู่ปรากฏว่าเจ้าของแมวนะ
คือคุณป้าถาวรกับลูกสาวเดินมาที่หน้าบ้านของลุง
เทียนก็เกิดการปะทะคารมขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับแบบนี้ค่ะ
เข้ามาจะไปรู้เหรอว่าแมวคุณ

เข้ามาก็ผิดข้อหาละเมิด

คุณเลี้ยงอะทำไมไม่ดูแลให้ดีอะ
หมาก็หนึ่งชีวิตแมวก็หนึ่งชีวิต

เนี่ยคุณผู้ชมเดือดจริงนะช็อตเนี้ยเพราะว่าอะไรทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอมกันเลยอะค่ะ
ฝั่งเจ้าของแมวก็ยืนยันว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าลุงเนี่ยทารุณกรรมสัตว์ทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ลุงก็ยืนยันว่าเอาก็ที่ผมทำผมไม่ผิดอะฟ้องมาก็ฟ้องกลับสิ
แมวคุณมาบุกรุกในบ้านผมได้ยังไงเจอกันในศาลได้
แล้วเรื่องนี้มันกลายมาเป็นประเด็นบีบหัวใจจริงคุณผู้ชม
จะแจ้งความเหตุทารุณกรรมสัตว์แล้วก็เรื่องของการเสียทรัพย์แล้วมีพยานหลักฐานต่างๆ
เดี๋ยววันอังคารคือวันพรุ่งนี้นี่แหละค่ะ
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องก็จะมีการนัดสอบพยานวันพรุ่งนี้ด้วย
แล้วจะเรียกตัวฝั่งลุงเทียนมารับทราบข้อกล่าวหา
จะส่งฟ้องดำเนินคดีจนถึงที่สุดเลยนะคะ
นะครับเพราะว่าเป็นทารุณกรรมจริงนะคุณนะ
โอ้โหเอามันมาฟาดแบบนี้นะครับ
แล้วเนี่ยดูสิดูภาพเมื่อกี้อะ
คนที่แบบรักแมวคนที่รักสัตว์เห็นแบบนี้